หลายปัญหาที่เกิดขึ้นกับบรรดาเด็กและก็เยาวชนนะครับ นอกจากการแข่งรถซิ่ง
การขับขี่เร็วขับขี่แบบผิดกฎหมายไม่สวมหมวกกันน็อกแล้ว
นะครับก่อนนั้นก็คือนักเรียนนักเลงอีกหนึ่งปัญหากลับมาเป็นที่พูดถึงกันอีกแล้ว
และกลับมาในรอบนี้เนี่ยทำร้ายทำลายชีวิตของบางคนไปด้วยก็คือแก๊งปลาหินที่เกิดขึ้น
ล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ เป็นภัยในความมืด ค่ะ
ซึ่งในโลกออนไลน์ก็มีการพูดถึงประเด็นนี้ แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดความเห็นส่วน
ออกมาประนามและตำหนิพฤติกรรมแบบนี้ของวัยรุ่นที่ก่อเหตุครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือข้อความที่กำลังแชร์กันอย่างมากในสื่อโซเชียลมีเดียขณะนี้นะครับ
แล้วก็มีการโพสต์เอาไว้โดยผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ค ที่ชื่อกุ้งกั้งเรือนวิวา
โดยร้องเรียนให้เจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะตำรวจนั้นช่วยกันติดตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ ดักทำร้ายขว้างปาก้อนหินใส่ชาวบ้าน โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหนองกาอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ข้อความส่วนหนึ่งเขียนเอาไว้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกเพราะเคยโดนมากับตัว
ตรงที่เกิดเรื่องเมื่อคืนเลย สงสารญาติพี่น้องพ่อแม่หัวอกของคนที่สูญเสีย
มันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ แต่เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงหลายๆด้านของพวกเราชาวรัตนบุรี
ถ้าหากว่าจับผู้ที่ก่อเหตุไม่ได้ต้องมีผู้สูญเสียอีกกี่ชีวิต
เรามาช่วยกันเป็นหูเป็นตาฝากช่วยกันแชร์อย่าให้เรื่องนี้เงียบเลย
เพื่อความปลอดภัยของเรานี่คือบางช่วงบางตอนของข้อความที่มีการโพสต์เอาไว้นะครับ
ล่าสุดมีคนแชร์โพสต์นี้ไปแล้วเกือบ หนึ่งพัน ครั้ง รวมไปถึงบรรดาแฟนเพจชื่อดังต่างๆ ก็นำไปแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก
โดยคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็ประนามวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
บางส่วนเนี่ยฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ช่วยจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดด้วยนะครับ
สมาชิก เฟซบุ๊ก รายนี้ครับคุณผู้ชมบอกว่าไม่เข้าใจว่าคนที่ทำแบบนี้เนี่ยทำไปเพื่ออะไร
เห็นความทุกข์ความเดือดร้อนของคนอื่นเป็นเรื่องสนุก
และมุมมองของนักกฎหมายครับทนายความรายนี้แสดงความคิดความเห็นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อาจเข้าข่ายความผิดฐานพยายามฆ่าซึ่งมีอัตราโทษสูงและได้เตือนวัยรุ่นด้วยนะครับว่าอย่ามองเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องเล่นๆ
หรือทำไปด้วยความคึกขนองเพราะถ้าถูกตำรวจจับขึ้นมาจะได้รับโทษอย่างหนัก
สำหรับกระแสวิจารณ์ในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมก็เกิดขึ้นหลังจากที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไม่ทราบจำนวนในจังหวัดสุรินทร์คึกคะนอง
ใช้ก้อนหินปลาใส่บรรดารถของคนที่สัญจรผ่านไปมาถนนสายท่าตูมรัตนบุรี
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกประมาณสี่ทุ่มครึ่งถึงตีหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้เนี่ยติดต่อกันมา สาม วันแล้ว
เมื่อคืนที่ผ่านมามีชาวบ้านสองรายถูกปาด้วยของแข็ง ขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์ทำให้รถเสียหลักล้มลง
ศีรษะเนี่ยฟาดไปกับพื้นรุนแรง อาการตอนนี้คือบาดเจ็บสาหัสนะครับ